เวลามีงานมาจ้างเนี่ยรับจ้างไปเถอะแต่ไม่ใช่งานแบบนี้
คือผู้ชายคนนี้เขาเห็นกับค่าจ้างค่าจ้างตั้งหลักหมื่นน่ะ
แล้วงานมันง่ายงานง่ายที่ว่าคืออะไรรู้ไหม
ไปปลาหินใส่บ้านเพื่อนบ้าน ระวังนะ เอา
เห็นแก่งงานง่ายเงินเยอะแบบนี้สุดท้ายค่าจ้างไม่ได้

หนุ่มฮูตแดงคนนี้เอาฮูตคลุมหัวมา
แล้วก็มาปลาหินนี่ปลาอีกปลาอีกเลย
ใส่บ้านคนอื่นเขาเพราะว่าเนี่ยผู้ชายฮูตแดงคนนี้
เขาไปรับจ้างมาจากในหม่ำในหม่ำไม่ได้บอกเขาหรอก
ว่าในหม่ำมีปัญหาอะไรกับเจ้าของบ้านหลังนี้
แต่ในหม่ำน่ะบอกว่าเดี๋ยวจะให้ค่าจ้างหลักหมื่น
ผู้ชายฮูตแดงคนนี้ก็เลยเอาวะมารับจ้าง
เพื่อที่จะรับเงินแต่กล้องวงจรปิดจับภาพได้หมดเลยนะ
แล้วพอหลังจากเขาทำเสร็จนะเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนี
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยอันนี้คือตอนที่ไปรวบตัวได้นะคะ
รวบตัวได้ แล้วคนไหนอะคนเสื้อสีแดงนั่นเหรอ
เปล่าค่ะคนที่ฟุบหมอบอยู่กับโต๊ะนั่นแหละ

เหตุการณ์นี้ต้องบอกก่อนจริงไอ้การไปปลาหิน
เข้าในบ้านเพื่อนบ้านมันเกิดตอนประมาณตีสามของเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมา
บ้านหลังหนึ่งในซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหกที่พระประแดงสมุทรปราการ
แล้วตำรวจไปรวบตัวได้เมื่อคืนนี้คุณ
จับกลุ่มตัวคนที่ไม่สู้กล้องคนที่ใส่ฮูตแดง
นั่นคือนายอัธพลพุทธซ้อนอายุสามสิบสองปีค่ะ
เขาหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนอยู่ในซอยพุทธบูชาสามสิบสองแถวทุ่งครุ
แล้วพอจับตัวได้ที่แผ่อยู่บนโต๊ะตำรวจ
มีอะไรบ้างล่ะพวกของกลางต่าง
เสื้อไง ใช่เสื้อที่เขาใส่ฮูตแดงตัวนี้
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์แอร์ล็อกสีน้ำเงินดำ

อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเฟรมขวามือนั้นเป็นเสื้อผ้านะคะ
ทีนี้ถามนายอัตภพล
คนที่จับได้นี่คือตอนนี้เสื้อน้ำเงินแล้วนะฟุบหน้าอยู่ที่โต๊ะแล้วนะ
นายอัตภพลบอกแบบนี้เพื่อนผมชื่อหม่ำ
ตำรวจเลยถามสนิทกันเหรอกับหม่ำเนี่ยอัธพลบอก
เปล่าก็เป็นเพื่อนที่กู้ภัยผมไม่ได้สนิทอะไรกับเขาหรอก
แต่เขาจ้างผมให้ผมเอาหินไปปลาบ้านคู่กรณีหน่อย
แล้วเดี๋ยวจะให้ตังค์ค่าจ้างหลักหมื่นตำรวจก็เลยถามเดี๋ยวนะ
หม่ำเขามีปัญหาอะไรกับบ้านที่จ้างให้ไปปลาหินเหรอ
นายอัตภพลสายหัวผมก็ไม่รู้เพราะหม่ำไม่ได้บอกผม
นี่โทรคุยกัน สิบเจ็ด สิบแปด มิถุนาที่ผ่านมานะคุณ
แล้วลงมือเลยค่ะวันรุ่งขึ้นสิบเก้ามิถุนา

ทีนี้ตัวนายอัตภพลก็เห็นว่าเอ้ยงานง่าย
แป๊บเดียวเราอ่านข่าวกันคอแตก
จะได้เงินหลักหมื่นถูกไหม อันนี้ปลาแป๊บเดียวได้เป็นหมื่น

ก็ตอนนี้ยังจับตัวหม่ำไม่ได้
แต่ที่แน่ถามว่าได้ยังค่าจ้างหลักหมื่นยังไม่ได้ค่ะ
นั่นไง เขาบอกว่าเขามีทะเลาะกันครับมีปากเสียงกับบ้านเนี่ยครับ ครับผมเขาบอกผมแบบนี้ครับ มันบอกว่าหลักหมื่นขึ้นครับแต่ผมยังไม่ได้ได้ตังค์ มันค่าจ้างเท่าไหร่ หลักหมื่นขึ้นอันนี้คือคุยกันทางไหน คุยกันทางไหน ฮะ โทรคุยครับ อรรถพลแบบนี้อรรถพลก็โดนแล้วนะ
ข้อหาทำให้เสียทรัพย์เพราะว่าปลาหินไปใส่บ้านเขา
แล้วก็จากที่ดูกล้องวงจรปิดมันก็ไม่ใช่หินก้อนเล็กไงคุณทัศนัย

ส่วนมัมมัมตอนนี้ตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐานเดี๋ยวจะออกหมายเรียก
ให้มาสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนต่อไปด้วยนะคะ
ตอนนี้อัธพลก็เลยโดนตำรวจจับด้วยแล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างหลักหมื่นด้วยนะคะ